วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์นะคะ

จะเดินทางเข้าถึงประเทศไทย

สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ

ท่านก็จะได้รับการจัดสรรตามสัดส่วนนะคะ
วันนี้สักประมาณบ่ายค่ะคุณผู้ชม

นายแพทย์วิทูลด่านวิบูรณ์
ท่านเป็นใครจำชื่อนี้ได้

รอกันมานานเที่ยวบินที่

ยานสุวรรณภูมิจะไปรอรับไหมคะ

ไม่ต้องไปเพราะท่านบอกว่า
จะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป

แล้วบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วภาพจะได้ยังไง
เขามีการไลฟ์สดผ่านเพจของ

ผ่านระบบซูมจะให้นักข่าว

สงสัยก็ถามได้ แต่ผ่านระบบซูมนะคะ ครับ

ก็ต้องมีการผ่านการตรวจรับรองรุ่นก่อน

แล้วก็มีการส่งมอบกันได้
คือ ห้า พฤศจิกายน

ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้

จองลดหลั่นกันไป

ก็จะได้รับการจัดสรรวัคซีนมากที่สุด

ของจำนวน ห้าแสนหกหมื่นสองร้อย โดส

สัดส่วนที่มีการจองกันไปนะคะ

จะมีโรงพยาบาลเอกชนสิบห้าแห่ง

รอบนี้ซึ่งหลายโรงพยาบาล

สำหรับผู้ที่จองวัคซีนก็สามารถเข้าไป

แต่ท่านต้องศึกษาดีนะคะว่าท่าน
รับวัคซีนที่รัฐบาลจัดสรรให้
ท่านรับไปเมื่อไหร่ซึ่งจะมี
ไทม์ไลน์ห่วงเวลาอยู่นะคะ ใช่ครับ

ถึงจะรับวัคซีนตัวต่อไปได้

แหละแต่ว่าก่อนอันนี้คือไปฉีดไว้แล้วนี่ไง

ทีนี้ความหวังของคนไทยทั้งชาติ

นี่สามสิบเอ็ดตุลาคมเมื่อวานวันฮาโลวีน
นี่ค่ะแสนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสอง โดส

ฉีดไปแล้วเท่าไหร่ลุ้นกันทุกวัน

นี่ค่ะแต่บ้านเราเปิดประเทศแล้ว

เพราะถ้าไม่เปิดตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่